สนับสนุนโดยยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
สวัสดีครับผม นิวครับผมก็เราสองคนนะครับผมอยากจะมาขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยที่ช่วยกันโหวตให้เรานะครับผมได้รางวัลคู่จิ้นแห่งปีของไทยรัฐครับผม สวัสดีครับผมกราฟครับ ใช่ครับผมก็ขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะครับ ที่ทำให้เราสองคนได้เป็นคู่จิ้นแห่งปีนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะ